คุณผู้ชมครับข้อมูลในโลกโซเชียลมีเดีย
ปัจจุบันนี้เรามีการเปิดรับกันมากขึ้น
ทั้งเรื่องของข่าวสารทั้งเรื่องของลิงก์ต่างที่ส่งเข้ามา
เชื่อไหมครับว่ามีผลการสำรวจว่าปัจจุบันนี้
คนเราเชื่อถือข้อมูลในโลกโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้นครับ
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นผลสำรวจที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นการสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้งานสมาร์ทโฟน

ที่มีพฤติกรรมของการใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลัก
ของศูนย์สำรวจความคิดเห็นบ้านสมเด็จโพ
สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชพัฒน์

ผลสำรวจออกมาเป็นแบบนี้ครับ

เชื่อข้อมูลข่าวสารที่ได้รับผ่านทางสังคมออนไลน์
แล้วก็โปรแกรมสนทนาจะแชทจะไลน์อะไรก็ตามนะครับ
แต่ว่ามีเพียงร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ด บอกว่าไม่แน่ใจในข้อมูลข่าวสารนั้นนะครับ

ยังชอบที่จะพูดคุยกับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
และบางส่วนเคยไปพบกับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่ว่ามีการสนทนาผ่านทางช่องทางสื่อสารในโลกโซเชียลนะครับ
อกจากนี้ยังเคยสั่งซื้อสินค้าบริการผ่านทางโปรแกรมสังคมออนไลน์
โปรแกรมสนทนาแต่มีความมั่นใจซื้อสินค้าบริการเพียงร้อยละ สามสิบเจ็ด
แล้วก็เคยถูกหลอกลวงจากการซื้อสินค้าถึงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดแปด เลยนะครับ เยอะนะฮะ
ผลสำรวจยังพบว่าผู้ใช้สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตถึงร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด
โดยใช้งาน สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวัน และมีค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ต สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทต่อเดือน